ไปดูเรื่องราวที่น่าจะเป็นสิ่งที่เราหลายคนชื่นชอบเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เราก็ถามคุณผู้ชมไงว่ามีสถานที่สุดปังในการขอโชคยังไงกันบ้าง
เราเองก็มีมาแนะนำคุณผู้ชมที่ที่ว่านี่นะก็คือสารเจ้า
สารเจ้าในประเทศไทยมีหลายที่มากเลย เยอะค่ะ
จะมีที่ไหนกันบ้างไปดูกันได้เลย
เดินทางมากันที่แรกที่ศาลเจ้าพ่อพระร่วงจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านที่นี่เขามีความเคารพสัทธาสารแห่งนี้เป็นอย่างมาก
ซึ่งว่ากันว่าศาลเจ้าพ่อพระร่วงแห่งนี้หากใครมาขอพรอะไร
ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภไปจนถึงเรื่องสุขภาพค่ะ
จากความศักดิ์สิทธิ์นี้เองก็เลยทำให้ที่นี่มีรูปปั้นไก่ชนจำนวนมากนั่นเอง
ไปต่อกันที่ศาลเจ้าพ่อทัพช้างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สารเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปีที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
เพราะเคยมีคนมาขอโชคขอลาบกับเจ้าพ่อแล้วได้โชคติดต่อกันมาถึงหกงวด
ซึ่งคนที่ได้โชคส่วนใหญ่มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
หลังจากมาขอโชคแล้วมักจะกลับไปฝันเห็นสารเจ้าพ่อเสมอ
และฝันเห็นว่าเจ้าพ่อมาบอกโชค
ทำให้ชาวบ้านที่นี่ต่างพากันเคารพนับถือสารเจ้าพ่อทับช้างเป็นอย่างมากค่ะ
มาต่อกันที่ศาลเจ้าแม่ทางโค้งจังหวัดชลบุรี
สาเหตุที่เรียกกันว่าศาลเจ้าแม่ทางโค้งนั้นเพราะว่าศาลนี้ตั้งอยู่บริเวณตรงทางโค้งนั่นเอง
แต่ชื่อจริงๆของศาลนี้คือศาลเจ้าแม่บัวทิพย์
และด้านข้างซ้ายขวาจะมีศาลตาศาลยายประกบศาลเจ้าแม่บัวทิพย์อยู่
โดยทุกวันจะมีชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคแวะเวียนมาจอดรถแล้วนำพวงมาลัยมาถวาย
พร้อมจุดทูปเขย่าเซียมซีเสี่ยงโชค
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนั้นสังเกตได้จากเหล่าสิ่งของแก้บนที่ชาวบ้านนำมาถวาย
อย่างรูปปั้นไก่ชนกว่า ห้าร้อย ตัว และยังมีเสื้อผ้าชุดไทยโบราณอีกด้วย
และที่สุดท้ายที่เราจะพาไปตลอดขอพรนั่นก็คือศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้วจังหวัดอ่างทอง
โดยสารของเจ้าแม่นั้นอยู่ในวัดที่ถูกสร้างขึ้นที่เกาะกลางถนนนั่นก็คือพุทธสถานวัดแจ้ง
ซึ่งสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วนั้นจะมีรูปปั้นงูและพญานาคอยู่เป็นจำนวนมาก
ก็มีเสียงร่ำลือกันว่าเจ้าแม่เกล็ดแก้วจะชอบไปเข้าฝันให้เดินทางมายังศาลแห่งนี้
เพื่อให้มากราบไหว้ขอโชค และส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้จากการที่เจ้าแม่ไปเข้าฝัน ก็มักจะถูกโชคค่ะ
ทำให้มีนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพากันเดินทางมาขอโชคขอพรกับเจ้าแม่เกล็ดแก้วอยู่เป็นประจำ
และนี่ก็คือศาลเจ้าที่ชาวบ้านมักจะมาขอโชคกันอย่างต่อเนื่องที่ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาไว้ให้แล้ว
ใครอยู่ใกล้กับสถานที่ไหนก็ไปขอพรกันได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจเท่านั้นนะคะ

อยากจะไปกราบไหว้เพื่อความสบายอกสบายใจ

แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราลงมือทำลงแรงของเรานี่แหละนะ
ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าแน่นอนค่ะ